คุณผู้ชมค่ะเปิดศักราชใหม่ สองพันสิบหก นี้มาได้สองเดือนแล้วนะคะ
กำลังจะเข้าเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกแล้วค่ะ
แต่ว่าวงการภาพยนตร์ไทยบ้านเรายังคงซบเซาอยู่เลยทีเดียวนะครับ
ไปดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องไหนกันบ้างค่ะ
แม้ว่าจะมีการจัดเรตติ้งสองเรทเป็นครั้งแรกของหนังไทยนะครับ
กับอวสารโลกสวยก็เรื่องนี้พอเป็นกระแสให้ถูกพูดถึงอยู่บ้าง
เป็นเรื่องราวของเน็ตไอดอลที่ถูกคนหมั่นไส้นั่นเองนะคะ
แล้วก็ขณะที่ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้อย่างลูกทุ่งซิกเนเจอร์
เรื่องนี้โอ้โหเรียกว่าขนเอาบรรดาศิลปินทุกทั่วฟ้าเมืองไทย
ลูกทุ่งทั้งสตริงมารวมกันไว้นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่า
ฉายช่วงวาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะแต่เขาบอกเลยว่าแป๊ก
แล้วก็กระแสก็ไม่ดีรายได้ก็ไม่งามเหมือนกัน
คือช่วงนี้มันมีภาพยนตร์จากฮอลลีวูดเยอะไง
ก็ใกล้จะประกาศรางวัลออสการ์แล้ว
คนก็เลยไปดูหนังเทศกันซะเยอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์ภูมิกับมากฝีมือชื่อดัง

ประสบความสำเร็จด้านเสียงวิจารณ์เชิงบวก
กับหนังเรโทฟิลกู๊ดอย่างเรื่องตุ๊กแก่รักแป้งมาก
และเขาเองก็กำลังจะหยิบหนังผีขึ้นหิ้งพักต่ออย่างบุภาราตี
เมื่อก่อนคุณพลอยเชอร์มานเล่นเป็นผีใช่ไหมคะ

กลับมาคราวนี้ขอปัดฝุ่นความสยองกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ค่ะไปหลอกหลอนกัน up level ไปโชว์ความเฮี้ยนไกลกันถึงญี่ปุ่น พร้อมกับ
คาดหวังด้วยว่าจะสร้างสีสันให้กับวงการหนังไทยปีนี้ค่ะ ตอนเราเริ่มเริ่มทำโปรเจกต์เราไม่ได้เราไม่ได้เริ่มเรื่องของเออ ตัวเงิน
เราแค่เราอยากทำอะไรใหม่ๆในลักษณะงานของเราเนี่ย
ที่ทำหนังมาสิบกว่าเรื่องมันก็เบื่อมันก็ซ้ำซากแล้ว
แต่การทำบุปผาลิกโตนี่คือเหมือนการทำใหม่ๆในลักษณะงานเก่า
ทำงานเก่าให้มันใหม่ไอ้ตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ยากกว่าทำงานใหม่
ดังนั้นถ้าเกิดมันประสบความสำเร็จทางรายได้
มันถือว่าเป็นเป็นโบนัสที่เราไม่ได้คาดไว้
ไม่ได้มองถึงว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง
เพราะลักษณะงานแบบนี้มันไม่ใช่มันมันเราเราไม่ได้ทำตามสูตรสำเร็จ
จริงแล้วบุภาเนี่ย มันไม่ใช่หนังที่แบบทำเงินร้อยล้านนะ
แต่มันเป็นหนังที่มี character คนดูแล้วจดจำ

คนดูไม่ได้เยอะแต่ทุกคนที่ดูแล้วมันมันรู้ว่าเป็น
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเราเราแค่อยากจะ keep character

เราเลยทำอะไรให้มันเข้าเข้ายุคสมัยร่วมสมัยกับคนในยุค ยุค
Touch screen เผลอๆการใช้พลอยเชอร์มานเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เขาอยากดูก็ได้

บุปผา มีอะไรใหม่ขึ้น มีอะไรเปลี่ยนไป
ทุกคนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นจุดที่ที่พี่คิดว่า
เออมันเป็นจุดที่น่าสนใจมากกว่า
ไม่ได้จุดที่เดินอยู่ซ้ำๆทางเดินของของของความสำเร็จในในตัวนั้น
ชื่อซ้ำกันได้บนโลกนี้ชื่อซ้ำกันได้
เราก็ได้แต่หวังว่า
บุปผาลิกาโตะจะเป็นเป็นหนังที่เขารอและอยากดู
บุภาก่อนหน้านี้คุณพลอยเชอร์มานเล่นเป็นผี
คราวนี้ไปไกลหน่อยไปเป็นผีอยู่ที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นนั่นเอง
บุภาอาริกาโตผีใหม่เนี่ยเป็นน้องก้าว

ก็เป็นยุคโซเชียลแหละเขาบอกว่าร้อนไกลถึงแดนประดิบ
จะแปลกใหม่โดนใจสาวกผีบุภากันหรือเปล่า

แต่ว่าในโลกโซเชียลที่มีการแชร์กันเยอะนะคะ
ก็นั่นก็เป็นภาพของนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้
เขาเรียกว่าเหมือนแบบเอาแก๊งแฟนฉันเลยคุณผู้ชมมาทั้งแก๊ง
แล้วก็มาถ่ายเป็นโปสเตอร์
ที่ญี่ปุ่นคุณผู้ชมติดลบสององศาเนี่ย
ดูภาพนี้เลยไม่พอใส่ชุดชั้นในตัวเดียว

แต่คาดว่าคนที่น่าจะอุ่นที่สุดน่าจะเป็นแจ๊ค
ค่ะเพราะเขาอวบมี อวบอยู่แล้วแต่เขาผอมลงเยอะ
นี่ดูคุณผู้ชมดูรูปก็ต้องยอมใจนะลบสององศา
ขนาดเราใส่แบบชุดหนาวมากกรุงเทพหนาวไม่กี่วัน

ก็ต้องเป็นกระแสให้ทัน
ทันสมัยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนบุภาราตรีสมัยก่อนอาจจะชอบแล้ว
แต่พอเป็นสมัยนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันกับยุคทัชสกรีน
ใช่แล้วค่ะนี่แหละก็เขียนไว้ว่าทิ้งจุดแก้ตาย
ห้ามทิ้งบุภาเด็ดขาดนะคะรักแล้วต้องรักเลยนะคะ
รอดูกันได้ สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ